ไปดูความพยายามของคุณยายท่านหนึ่ง

เนี่ยคือคุณยายที่อยู่ใกล้กล้องเนี่ยขำนะ

เดี๋ยว เอ็นดู คือคน คน คุณ คุณยายใส่แมสสองชั้น
คนที่เราพูดถึงคือคุณยายที่อยู่ไกล

ซึ่งยายคนนี้คือยายก็ขำขำยายคนนู้น
เขาบอกว่าคือขำในความน่ารัก
เพราะว่าลูกชายคุณยายที่สวมแมสสองชั้น
ก็คือเล่นโทรศัพท์อยู่ใกล้กันนั่นแหละ
แต่ไม่สะกิดไม่ช่วยอะไรคุณยายเลย
คุณยายแกก็พยายามใส่อยู่สองชั้น
ป้องกันได้ไหมสองชั้นแบบนี้นะคะ
เพราะมันปิดตาอันหนึ่งปิดปากอีกอันหนึ่ง

เขาบอกว่าทำไมลูกชายไม่ช่วยแกหน่อย

โอ๊ยลูกเงยหน้าจากมือถือไปมองแม่บ้าง
หรือบางคนบอกว่าอันนี้ถือว่าใส่ถูกนะป้องกันได้
เพราะว่าหนึ่งชั้นคือชั้นบนอีกชั้นหนึ่งคือชั้นล่าง ค่ะ
ไม่ต้องนะคะคือสองชั้นเนี่ยใส่ให้มันอยู่ในระดับเดียวกัน

อ่าอ่าเอ็นดูค่ะเอ็นดูน่ารักดีนะคะ